วันแล้วครับคุณผู้ชมที่แม่น้ำเพชรบุรีนะครับที่ได้ท่วมขังที่อำเภอบ้านแหลมนะครับ
พอท่วมขังเสร็จปั๊บน้ำก็เน่าเหม็นแล้วครับ
เกษตรกรก็ต้องขนของขึ้นสู่ที่สูงนะครับ
ประสุทธิ์นะครับต้องเข้าพื้นที่เพื่อเข้าไปเยี่ยมเข้าไปตรวจนะครับ
นับความสูงนะครับห้าสิบเซนติเมตรก็ตรวจเยี่ยมมอบถุงยา
แล้วก็ถุงยางชีพสัตว์ครับผม
นี่คือสภาพน้ำที่ท่วมขังนานกว่า สิบห้า วันนะครับ

โอ้โหคุณเวลาน้ำมันขังนานนะมันก็เน่ามันก็เหม็นมันก็เป็นสีดำแบบนี้
แล้วทั้งชาวบ้านทั้งสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ก็เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม

ใช่นะครับน้ำเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วในพื้นที่ตำบลท่าแรง

ทั้งนาข้าวกล้วยมะละกอและพืชไร่ต่างนะครับ
ก็ยืนต้นตายทั้งหมด
คราวบนถนนบนเนินสูงและนำฟางข้าวมาใช้เป็นอาหารทดแทน

ทิติดีรกรัฐนะครับ

ก็นำชุดปฏิบัติการหน่วยสัตวแพทย์

โดยให้คำแนะนำในการอพยพสัตว์นะครับ

การเฝ้าโรควิธีการรักษาเบื้องต้นครับ
พร้อมมอบถุงยังชีพสัตว์นะครับ

แร่ธาตุก้อนวิตามินและก็ยาสำหรับรักษาสัตว์
เวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้กับผู้ที่รับผลกระทบนะครับ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
นอกจากนี้นะครับยังแนะนำเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ควรดูแล

และระมัดระวังสัตว์ที่เป็นโรคนะครับ
เป็นโรคต่างทั้งท้องอืดท้องเสียโรคปากเท้าเปื่อย
โรคคอบวมและโรคฉี่หนู
โดยเฉพาะโรคฉี่หนูนะครับคุณผู้ชม

ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ
เจอปั๊บนะครับต้องล้างมือทันทีนะครับโรคฉี่หนูนะครับ
กลัวเรื่องสุขภาพจะมาตามมานะครับ

ครับนี่นะฮะ ผม น้ำมันท่วมขังอยู่นานนะนะครับ